กลางวันแสกหมายถึงว่าห้องพักที่เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปเอามีดคัตเตอร์จี้คอ
เอามือปิดปากเอาหมัดตุ้ยท้อง

แต่มีไหวพลิบเอามือถือพยายามจะกดหาคนให้มาช่วย
สุดท้ายคนร้ายเห็นว่าคุณครูคนนี้โทรหาให้คนมาช่วย
กำมือถือคุณครูวิ่งออกไปเอามือถือปลาลงพื้น
แล้วก็วิ่งหนีออกไปเลยเดชะบุญนะ
คุณครูสาวคนนี้รอดมาได้แต่ว่า
วงจรปิดจับภาพผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ก็เป็นห้องพักที่แบบชั้นเดียวเป็นห้องแถวติดติดกันแบบนี้ริมถนน
ผู้ชายเป็นคนร้ายเนี่ยนะฮะอายุสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปีเดินเข้าไป
ห้องพักนี้อยู่ในตำบลด่านซ้ายจังหวัดเลย
ไปจอดด้านนอกแล้วก็เดินเข้าไปเดินเข้าไป
ในห้องพักเนี่ยมีคุณครูขอใช้เป็นนามสมมุติละกันคุณฟ้าอายุ ยี่สิบแปด ปี
ก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะนั่งทำงานอยู่ในห้อง
และเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองเนี่ยกลางวันแสก
คือตอนทำงานก็ไม่ได้ปิดประตูใหญ่เนอะ
ก็เปิดไว้แล้วก็มีมุ้งลวดเอาไว้แบบนี้นะฮะ
นั่งทำงานอยู่คนร้ายเดินเข้าไปเอามีดคัตเตอร์จี้คอ
อย่าส่งเสียงดังนะอยู่เฉยหลังจากนั้นบังคับไปนั่งบนที่นอน
ระหว่างนั้นเธอก็ พยายามตั้งสติแอบเอามือนึงหยิบมือถือเอาไว้โทรหาให้คนช่วย
แต่คนร้ายพยายามผลักเธอลงที่นอน
แล้วทีนี้ก็พยายามจะบอกว่าคนร้ายว่าใจเย็นนะอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลย
แต่ว่าคัตเตอร์มันจี้คออยู่นะฮะแล้วอ้างคนร้ายว่าหนูมีแฟนเป็นตำรวจนะจะทำหนูอย่าทำหนู
แต่คนร้ายเอามือปิดปากแล้วก็ชกที่ท้องชกที่หน้าท้องนะฮะเธอก็จุกเลย
แล้วคนร้ายก็บอกว่าขอได้ไหมขอได้ไหมลักษณะคือขอมีอะไรด้วยนะครับ
จนคนร้ายเห็นว่าเธอเนี่ยเอามือถือโทรไปหาคนคนหนึ่งแล้วกลัวจะโดนจับครับ ค่ะ
คว้ามือถือของคุณครูคนนี้วิ่งออกไปแล้วเอามือถือปลาลงพื้น
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
เป็นจังหวะที่แบบ โทรศัพท์อะค่ะ หนูหนูก็เลยแบบพยายามแบบจะจะดูอะแล้วมันเป็นจังหวะนั้นพอดีแบบ บอกว่าอย่าบอกตำรวจอะไรประมาณนี้หนูก็เลยเผลอเรียกชื่อดังๆเขาก็เลยรีบเอามือมาปิดปากแล้วก็เป็นจังหวะที่แบบชกเราเลยแล้วก็ต่อยเราเลยแบบนี้ โอ้ โอ้ อะแล้วที่เขาที่เมื่อกี้น้องพูด
บอกว่าเขาจะพยายามข่มขืนเราใช่ไหม ใช่หลังจากที่เขาชกเราแล้ว

ภัยนะฮะตอนนี้ตำรวจสพด่านซ้ายกำลังตรวจสอบเส้นทางที่คน

ติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ครับ